มาดูเรื่องสืบเนื่องจากกรณีที่ลูกคลั่งแล้วก็ฆ่าโหดคุณแม่นะ คือชาวบ้านเขาบอกว่าก็ถ้าตำรวจทำงานเร็วเนี่ยเหตุการณ์มันไม่จบแบบนี้หรือเปล่า อืม
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับคุณผู้ชมครับท่านสั่งตั้งกรรมการสอบข้อที่จริง
ตำรวจนครบาลบางเสาธงฮะกรณีที่ญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุลูกชายคลั่งฆ่าแม่
ร้องเรียนบอกว่าเจ้าหน้าที่แหละทำงานล่าช้าจนมันเหตุการณ์บานปลายแบบนี้
จากเหตุการณ์ที่นายนนทชัยกรานเคารพหรือว่าโอ๊ตอายุสามสิบห้าปี
ก่อเหตุฆ่านางสุรางรัฐจ้อยเจือหรือว่าอีทอายุหกสิบสองปีเป็นแม่
แล้วก็เผาบ้านตัวเองในซอยบางพรมห้าสิบสี่เขตตลิ่งชัน
ซึ่งญาติเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้โอ๊ตนะเกิดอาการคลุ้มคลั่งอยู่บ่อยครั้ง
ญาติญาติกับชาวบ้านแถวนี้เขากลัว
แต่พอไปแจ้งตำรวจสอนอบางเสาทงเนี่ยเจ้าของท้องที่เนี่ย
ให้มาควบคุมตัวโอ๊ตไปเนี่ยตำรวจกลับอ้างว่าไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า
จึงไม่สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้จนกระทั่งมาก่อเหตุไม่คาดฝันขึ้น
เมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาที่เรานำเสนอข่าวไป
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
กล่าวภายหลังร่วมประชุมที่สนบางเสาธงบอกว่าจะต้องดูเหตุผลของเจ้าหน้าที่
ว่ามีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคอะไรที่ทำให้เข้าระงับเหตุล่าช้า
ซึ่งเรื่องนี้จะต้องดูว่าปัญหาเกิดจากบุคคลหรือระบบโครงสร้าง
รวมถึงมีข้อจำกัดในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
และอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบสวนอีกทั้งจะนำเรื่องนี้ไปถอดบทเรียนนะ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำขึ้นมาอีก
ส่วนเรื่องการวิสามันฆาตกรรมนะครับจะเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
พบตรก็ตอบประเด็นนี้บอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับ
จะต้องไต่สวนแน่นอนว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่
คือเรื่องนี้มีการพิสูจน์ได้ทางกระบวนการศาลนะฮะ
คือทำให้มีเกิดความชัดเจนเป็นธรรมได้
เนื่องจากผู้ปฏิบัติเองเนี่ยก็มีกฎหมายคุ้มครองว่า
ถ้าเจ้าหน้าที่อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมาถึงตัวเนี่ย
มันทำอะไรได้แค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ